อีกหนึ่งเรื่องเป็นคลิปวิดีโอสุดระทึกนะคะ
เขาบอกว่ารถเมย์ความเร็ว
เขาบอกโอ้โหขอใช้คำนี้ฝ่านรกเลยทีเดียวนะคะ
จะเร็วขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
วินาทีที่หวาดเสียวแบบนี้

ฉันคงแบบทำตัวไม่ถูก ใจหาย
ไม่ทันได้เตรียมใจนะคะ

จับภาพวินาทีรถเมสีครีมน้ำเงินคันนี้นี่แหละค่ะ

ก่อนที่จะมาเจอกับรถผู้รอดชีวิตอย่างหวุดหวิด
รถเก๋งที่ขับสวนทางมาพอดี
ทำให้รถเมคันนี้ต้องหักหลบขวาอย่างฉิวเฉียด
แล้วก็ขับกลับมาที่เดิมตามปกตินะคะ
โดยผู้โพสต์เนี่ยบอกว่า
เมื่อช่วงเย็นขับรถกลับเจอกับตาเองสองคู่เลย
ความปลอดภัยของผู้โดยสารและประชาชนอยู่จุดไหนกันครับ
ล่าสุดคนชมคลิปนี้กว่าแสนครั้งแล้วนะคะ

พฤติกรรมของคนขับรถเมย์ที่ขับประมาท

เขาดูแลชีวิตผู้โดยสารอีกเยอะในคันรถนะคะ

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราได้สอบถามไปยังเจ้าของคลิปค่ะ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา
บริเวณแถวสี่แยกวรจักรนะคะ
ตอนที่รถเมย์ขับแซงไปเป็นจังหวะที่เร็วมาก
ตัวเองเนี่ยไม่ได้ทันสังเกตว่าเป็นรถเมล์สายอะไร
แต่เห็นว่าคนขับรถเมย์อายุยังน้อย
แล้วก็มีพฤติกรรมขับรถประมาท
จินตนาการตัวเองถ้าอยู่ในรถเก่งที่สวนคันมา
หรือว่าเป็นผู้โดยสารในรถเมย์คันนั้นแบบศุกร์สิบสามหรือเปล่าเนี่ย
ยุคนั้น จุดนั้นน่าจะหยุดหายใจกันไปอึกใหญ่เลยนะคะ ตอนนั้นคงแบบ
จะมีเสียงกรี๊ดเสียงตะโกนตกใจอยู่ในรถเก๋งคันนั้นหรือเปล่า

จริงนะคะอยากจะโหใครอยู่ในเหตุการณ์นั้นแสดงตัวมาหน่อย
อยากจะไปขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนะวันนั้นนะคะ
ขณะที่องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกนะคะ
ก็เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบในคลิปวิดีโอ
ปรากฏว่าเป็นรถเอกชนร่วมบริการสาย ห้าสิบหก
บริษัทพรวิวัฒน์การเดินรถเป็นเจ้าของผู้ประกอบการค่ะ
วันนี้ขอสมกจะเรียกผู้ประกอบการ
พร้อมกับพนักงานขับรถมาเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง
โดยจะลงโทษปรับในอัตราสูงสุดพร้อมพักงานพนักงานขับรถเจ็ดวัน
และแน่นอนถ้ามีพฤติกรรมเช่นนี้อีกนะคะ
ขอสมกก็จะลงโทษสถานหนักต่อไปด้วยค่ะ